ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นนาทีไล่ล่าคนร้ายค่ะ
คือตำรวจเนี่ยไล่ล่าผู้ก่อเหตุลักษัพก็คือไปขโมยของนะคะ
แล้วเขาหนีจากสระบุรีเข้ากรุงเทพ
ตำรวจที่สระบุรีตำรวจกรุงเทพก็ต้องสกัดจับสุดท้าย
จับเอาไว้ได้แล้วผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหารบกด้วยค่ะ
อยู่เฉย ไปหลังไปหลังไปหลัง ไปหลัง ไปหลัง
ขั้นตอนครับ ไปหลัง
พอแตกไป ไปไปไป ไปได้ไหมไปไม่ได้เหรอ
นี่เป็นตำรวจสนบางซื่อร่วมกับทางตำรวจสพเมืองสระบุรีค่ะ
จับกลุ่มตัวสิบเอกนบพรหรือปุ๊อายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดสระบุรีเป็นอดีตทหารบกนะคะ
ก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงเขาไปกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนชื่อว่านายอัคเมษอายุห้าสิบปี
เขาหนีการจับกลุ่มจากสระบุรีเข้ากรุงเทพก็เลยถูกสกัดจับนะคะ
ของกลางเพียบเลยก็คือรถเก่งที่ใช้ก่อเหตุโตโยต้าวีออสสีดำ
ของกลางก็คือทองคำค่ะน้ำหนักตั้งสามสิบสองบาท
มีเงินสดมีพระเครื่องเลี่ยมทองอุปกรณ์ตัดเหล็กเครื่องมือช่าง
มีเลื่อยครีมตัดเหล็กการจับกลุ่มในครั้งนี้
ตำรวจเขาร่วมมือกันนะคะตำรวจสนบางซื่อได้รับการประสาน
จากตำรวจสพเมืองสระบุรีว่ามีคนร้ายเขาก่อเหตุลักษัพ
คือมันปล่อยไปไม่ได้ต้องช่วยกันสกัดจับ

วิธีการของคนร้ายก็คืออาศัยช่วงที่ไม่มีคนอยู่
ขับรถวนดูลาดเหล่าก่อน
แล้วไปงัดบ้านเพื่อขโมยของ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีตามหาตัวผู้ก่อเหตุมาตลอด
ผู้ก่อเหตุไหวตัวทันขับรถหนีหนีเข้ากรุงเทพ
จนถึงโอ้โหกรุงเทพชั้นในเลยเนอะถึงสะพานควายอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยประสานกับตำรวจสอนอบังซื้อให้ไปสกัดอยู่ที่บริเวณตรงนั้นสุดท้ายจับได้นะคะ
ก็ตำรวจสนบังซื้อจับได้ตำรวจสพเมืองสระบุรีตามมาทันพอดี
ก็เลยรวบตัวไปสิบเอกนบพรกับนายอัคเมฆนะคะ
ก็เจอของกลางเพียบเลยหลักฐานมันชัดนะคะ
ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มกันที่สนบางซื่อ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุทั้งสองคนยังไม่ให้การอะไรเลย
แล้วก็ไม่ยอมบอกด้วยนะว่าทรัพย์สินของกลางเยอะแยะเหล่านี้
คือเป็นของใครอะไรยังไงได้มาได้ยังไง

แต่สุดท้ายก็หลักฐานค่อนข้างชัดก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ